พระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ
เสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสี่นาที
พระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ
เสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง
บำเพ็ญพระกุศลสวดพระอภิษฐรรมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร
สำหรับพระพิธีธรรมที่สวดพระอภิษฐรรมพระบรมศพนี้
เป็นพระพิธีธรรมจากวัดราชสิทธาราม และวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์
สวดพระอภิษฐรรมเป็นการนำพระอภิษฐรรมในพระอภิษฐรรมปิฎกมาสวด
เนื่องจากเป็นคำสอนให้คนที่มีชีวิตอยู่ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท
เป็นการบำเพ็ญกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับ
ทั้งเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาและจารีประเพณี
ยึดตามแนวทางที่พระบรมศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทรงปฏิบัติในคราวเสด็จไปเทศนาพระอภิษฐรรม
โปรดพระพุทธมารดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงเป็นหลักปฏิบัติ
ถือกันว่าเป็นบุญกุศลอันใหญ่หลวง
ในการนี้พระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศ
พระกรุณาโปรดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพ
เบื้องหน้าพระบรมโกศพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในระหว่างพระพิธีธรรมสวดพระอภิษฐรรม
นับเป็นพระกรุณาธิคุณอย่างยิ่ง
ที่ประชาชนได้มีโอกาสชื่นชมพระบารมีของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศอย่างใกล้ชิด